พูดถึงช้างมีอยู่หลายจังหวัดอย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มี
แต่วันนี้ไม่พาไปดูช้างที่นั่นพาไปเที่ยวตลาดน้ำอยุธยากันดีกว่านะคะ
โดยคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจะพาไปเที่ยวกันติดตามได้เลยค่ะ
ช่วงเวลาแบบนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่ตลาดน้ำอโยธยาค่ะ
ว่ากันว่าใครมาที่จังหวัดอยุธยาแล้วไม่มาเที่ยวตลาดแห่งนี้นะคะ
ก็จะมาไม่ถึงเมืองอยุธยานั่นเองค่ะ
แต่บรรยากาศด้านในจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อเข้ามาด้านในตลาดก็จะพบกับร้านค้าริมน้ำมากมาย
ที่มีสินค้าต่างให้ผู้ที่ไปท่องเที่ยวได้เลือกซื้อกันเป็นจำนวนมาก
โดยสินค้าที่ได้รับความนิยมก็ดูเหมือนจะเป็นเสื้อสกรีนหลากหลายสีสัน
ที่พิมพ์ข้อความเกี่ยวกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ
เพราะไม่ว่าใครที่เดินทางมาที่ตลาดน้ำอยุธยา
ก็ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน
จากเสื้อผ้าแฟชั่นแล้วก็ยังมีร้านขายชุดโบราณเอกลักษณ์ของชาวอยุธยา
ที่หาซื้อได้ที่ตลาดแห่งนี้เท่านั้นค่ะ
ทำให้ผู้ที่ชื่นชอบสินค้าโบราณหรือสินค้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ต่างเดินทางมาช้อปปิ้งเลือกซื้อไปเป็นของฝากกันอย่างต่อเนื่อง
มาเดินท่องเที่ยวโซนของกินเรียกน้ำย่อยกันบ้าง
ที่ตลาดน้ำอยุธยาเป็นแหล่งรวบรวมร้านอาหารขึ้นชื่อเจ้าอร่อยจากหลายจังหวัด

ทั้งอาหารทะเลและของขาวของหวานนานาชนิด
ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เลือกรับประทานกันอย่างจุใจ
อย่างร้านหมูหมูร้านนี้บอกได้เลยว่าของกินไม่หมูนะจ๊ะ
เพราะนี่คือหมูทุบจากจังหวัดสิงห์บุรี
ที่พ่อค้าโชว์การทุบหมูให้ดูกันสด

ซึ่งหมูทุบร้านนี้ก็มีให้เลือกรับประทานหลากหลายรสชาติ
ตามความชอบของลูกค้าเลยล่ะค่ะ
ส่วนขนมหวานคงหนีไม่พ้นขนมฟอยทองโบราณ

หรือจะเป็นขนมหม้อแกงดินเผาอโยธยา
จากร้านตัวต่อที่ทางร้านจะแถมหม้อดินให้กลับบ้านกันไปเลย

ที่นี่ยังมีร้านสปาเท้าด้วยเจ้าปลาตัวจิ๋ว
หรือปลาที่มีชื่อว่าการ่ารูฟา

ไว้คอยบริการให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ซึ่งสามารถช่วยบำบัดโรคผิวหนังบางชนิด
ที่ไม่มียารักษาให้หายและก็ช่วยผ่อนคลายได้ด้วยค่ะ
โดยมีค่าบริการคนละ เก้าสิบเก้า บาท
สามารถใช้บริการได้ สิบห้า นาที
ท่ามกลางบรรยากาศริมน้ำที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆ
ชมเจ้าปาการะรูฟากันจนเพลินแล้ว
ไปชมปลาคราฟตัวใหญ่กันบ้าง
เพราะที่นี่เขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุก

ด้วยขวดนมเด็กสร้างสีสันให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้ภายในตลาดน้ำอโยธยายังมีบริการล่องเรือชมบรรยากาศ
ริมสองฝั่งแม่น้ำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศ
ที่สำคัญมาถึงที่นี่แล้วก็อย่าพลาดชมความน่ารักของช้าง
ที่ยกขยงมารอต้อนรับนักท่องเที่ยว
หรือจะลองขี่ช้างชมตลาดก็เพลินดีนะคะคุณผู้ชม
ใครมีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็สามารถแวะมาท่องเที่ยวที่ตลาดน้ำอโยธยาได้
โดยตลาดจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบ โมงเป็นต้นไป
เดินทางสะดวกและก็ใกล้กรุงเทพด้วยล่ะค่ะ